ต่อเรื่องของฝีดาดลิงบ้างหลังจากที่ชายชาวไนจีเรียค่ะ
ฝีดาดลิงแล้วถือว่าเป็นรายแรกในประเทศไทย
เจอหรือยังคะพี่ปอยังไม่เจอตัวเลย
คือมีข่าวมาว่าเขาเนี่ยหนีจากไทยไปกัมพูชาผ่านช่องทางธรรมชาติด้วยนะ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ไทยกัมพูชาก็กำลังประสานความร่วมมือกันในการติดตามตัว
แต่ยังไม่เจอนะคะจากกรณีนักท่องเที่ยวคนนี้ค่ะ
ชาวไนเจรียที่ติดฝีดาดลิง และก็ถือว่าเป็นรายแรกในประเทศไทยที่พบด้วยที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะ
เขาหลบหนีการรักษาไปตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีข่าวลือออกมาบอกว่านักท่องเที่ยวคนนี้ ไปที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ลักลอบเดินทางไปกัมพูชาแล้ว พันตำรวจเอกจตุรพัฒน์สิงหัสสถิตนะคะ
ผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดสระแก้วบอกว่าสี่ทุ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
คือสามารถไปจับสัญญาณโทรศัพท์ของชาวไนจีเรียคนนี้ได้
อยู่บริเวณชายแดนบ้านทัพพริกตำบลทัพพริกอำเภออรัญญประเทศ
ซึ่งบริเวณนี้มันมีช่องทางธรรมชาติที่ง่ายต่อการลักลอบข้ามแดนได้
แล้วจากนั้นคือสัญญาณขาดไปเลยก็เลยคิดว่าน่าจะลักลอบออกไปยังกัมพูชาแล้ว
แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้เพราะอาจจะเปลี่ยนเบอร์ก็เป็นไปได้

จากการประสานความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกัมพูชา
เขาก็วิเคราะห์ว่าชาวไนเจรียคนนี้น่าจะลักลอบข้ามแดน
ผ่านช่องทางธรรมชาติบริเวณบ้านหนองเอี่ยนตำบลท่าข้าม
เพราะว่าที่ผ่านมามีการจับกลุ่มชายผิวสีลักลอบเข้าออกประเทศไทยบริเวณนี้หลายครั้ง
แต่ก็ยังไม่ยืนยันอีกเพราะยังไม่มีใครพบตัวค่ะ
ขณะที่พันตำรวจเอกซอซาเรือน อันนี้เป็นผู้กำกับการตำรวจปอยเปตนะคะ
ที่จังหวัดบันเตียนเมียนเจยประเทศกัมพูชา
เขาก็ช่วยนำกำลังออกค้นหาตัวชาวไนจีเรียคนนี้ทั่วทั้งกรุงปอยเปตเลย ค่ะ
โดยเฉพาะในชุมชนแห่งหนึ่งที่ห่างจากวงเวียนปลอยเป็ดไปประมาณสามกิโลเมตร
เพราะว่าระแวกนี้มีชาวต่างชาติผิวสีพักอาศัยอยู่
จากการตรวจค้นอย่างละเอียดก็ยังไม่พบตัวอีกอะค่ะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งพันตำรวจเอกรุ่งได้ให้ข้อมูลและหลักฐานต่างๆแล้ว
ย้ำว่าให้เพิ่มความระมัดระวังถ้าพบตัวชาวไนจีเรียคนดังกล่าวค่ะ
ส่วนที่มีข่าวว่าหนีออกจากกรุงปอยเป็ดไปเมืองพระศรีหนุแล้วหรือไม่นั้นก็ยังไม่ยืนยัน คือยังไงต้องรอยืนยันเมื่อเจอตัวก่อนนะคะ ว่าเขาหลบหนีไปที่ไหนแล้วอะค่ะ
อืมแต่เรื่องนี้น่าคิดนะคะพี่ปอถ้าเขาหลบหนีออกไปแล้วบางคนบอกอะไปได้แล้วก็ดีนะแต่อย่าลืมว่าถ้าเขาไปหลบหนีไปแล้วคุณตามตัวไม่เจอคุณจะสืบสวนหาโรคยังไงค่ะ
ใช่ไม่รู้ว่าเขาไปใกล้ชิดใครไปเจอใครสัมผัส แล้วไปสัมผัสไปมีความสัมพันธ์แบบเสี่ยงๆอะไรอีกหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วอย่าลืมว่ามันเป็นฤดูการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยบ้านเราเยอะมาก
พี่ปอว่าภูเก็ตเขาจะกระทบไหมล่ะ?
ก็คงต้องไปดูกันหน่อยค่ะว่ามันจะซบเซาไหม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยเพราะผู้สื่อข่าวของเราอยากรู้ค่ะ
ก็เลยไปลงพื้นที่กันหน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะหลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวไนจีเรียมีข่าวว่าติดฝีดาษลิงเป็นรายแรกในบ้านเรา
ก็แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะมันก็ยังคงมีคำถามว่า
แล้วนักท่องเที่ยวจะกล้ามาไหมเมืองไทยจะกล้ามาหรือเปล่าเนี่ยภูเก็ตเนี่ยนะคะ
นี่แหละค่ะก็คือทางด้านของ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยมีการไปพบปะพูดคุยกับสถานบันเทิง
พนักงานต่างที่เขาอยู่ในย่านซอยบางลานะคะ
ก็พบว่าพนักงานบอกแบบนี้ก็ยังไม่ได้วิตกกังวลอะไรนะคะ
เพราะว่าแต่ละสถานประกอบการเองก็มีมาตรการในการป้องกันอยู่แล้ว
มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็น walking street ด้วย
มีแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนเต็มไปหมดเลย
นักท่องเที่ยวเนี่ยจริงปกติช่วงหลังมาตั้งแต่เปิดรับประเทศแล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือเปิดรับนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวแถวนี้เยอะมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าพนักงานและสถานประกอบการหลายที่บอกยังไม่ได้กังวลใจมากสักเท่าไหร่ เพราะเชื่อว่าการติดเชื้อโรคฝีดาษลิงมันไม่ได้ติดกันง่ายๆ นักท่องเที่ยวยังคงมีความเชื่อแล้วก็ยังมีบางส่วนที่ออก ค่ะ
ท่องเที่ยวอยู่ภายในซอยบางลาตรงนี้ตามปกติค่ะ ขณะที่หน่วยงานของกรมควบคุมโรคเองเขาก็ออกให้ความรู้
ผู้ประกอบการสถานบันเทิงนะคะเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคติดต่อฝีดาษลิงไปด้วยอีกทางหนึ่ง
เพื่อให้ไม่ว่าจะเป็นทางนักท่องเที่ยวเองหรือเหล่าบรรดาผู้ประกอบการเอง
พนักงานเองในตามสถานที่ต่างๆจะได้ไม่ตื่นตระหนกตกใจกันมากนักนั่นเองค่ะ
นี่แหละเขาก็ให้ความรู้กันนะคะ
คือจริงอย่างที่บอกว่าโรคฝีดาดลิงจากการระบาดครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะ
หลาย ๆ ครั้งมันมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์ของคนเพศเดียวกัน
อันนี้เป็นกลุ่มใหญ่เลยที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด
แต่ว่าถ้าคนทั่วไปไม่ได้มีการสัมผัสใกล้ชิดกัน
โอกาสมันก็น้อยนะคะในการที่จะแพร่ระบาด